มาดูข่าวต่อไปคุณผู้ชมฮะที่โปรยเอาไว้เมื่อกี้นี้นะครับ

คุณวิไลบอกว่าดูแล้วพ่อดีดมากกว่าค่ะ
ลองดูฮะ
ดึงดึงดึงดึงดึงดึงดึงดึงดึงดึง ไปไป

ลูกยังไม่เดือนเลยครับคุณผู้ชมครับยี่สิบสี่วัน

คือแม่เป็นคนถ่ายเองทนไม่ไหวนะครับ
เพราะพ่อทำกับลูกแบบนี้เกือบทุกวัน
ลูกน้อยยี่สิบสี่วันอย่างที่ผมนำเรียนไปครับ
แต่ดูจากคลิปแล้วไม่น่าจะหยอกธรรมดามีทั้งโยนทั้งเขย่าทั้งเหวี่ยง
ผมกลัวจะหลุดมือจะตาย นะฮะจนมีคนนำไปแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
เขาโพสต์หลายเรื่องเหมือนกันอ่าไม่ไม่ไม่ คนเกาหลีเหรอฮะ
ไม่เขาเป็นเพจแบบว่าชื่อแปลกหน่อยแต่ว่าเขาจะเอาเหตุการณ์ที่แบบว่าอยู่ในความสนใจเนี่ย
เอาแบบมาเผยแพร่เอามาเปิดโปรง
นี่แหละครับ พ่อคนนี้เนี่ยอยู่ที่ตะบนบัวหุ่งอำเภอราศีสลัยศรีสะเกษ
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนตำรวจสพลาศรีสลายไปหาครับ
ไปหาด้วยแล้วไปจับด้วยทำไมจับอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
นายนัทพลอายุยี่สิบเก้าปีคนเป็นพ่อเนี่ยไปจับที่บ้านเลย
แล้วก็เอาตัวไปสอบสวนสารภาพดีดอย่างคุณผู้ชมว่าจริงครับ
เสพยาเข้าไปปุ้ย เสพยาเข้าไปหน้าตัวผอมผอม นั่นไง
ส่วนแม่ของเด็กเป็นสาวชาวสปลาวฮะนางสมบูรณ์อายุสี่สิบหกปี
อันนี้แม่ของนายนัทพลก่อนนะนะฮะก็ถือเป็นอะไรอะ คุณย่า
คุณย่าเล่าบอกว่า ลูกชายอยู่กินกับภรรยาชาวลาวมา สี่ห้า ปีแล้ว
มีลูกสองคนช่วงแรกก็รักกันดีแต่ช่วงหลังลูกชายไปเสพยา
นี่แม่ยอมรับตรง ชอบโวยวายใจร้อน ข้าวของพังเสียหายหมดอะ
ทำร้ายร่างกายแฟนด้วยก็เลยมีปัญหากันบ่อย
ขณะที่นางสาววันนาอายุยี่สิบหกปีคนนี้เป็นทั้งแหน่ที่เป็นภรรยาด้วย
นะครับแล้วเป็นแม่ของเด็กด้วยเล่าให้ฟังบอกว่า
คือตอนเล่าเล่าเท่าน้ำตาเลยคุณผู้ชม บอกเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยได้เจ็ดปีแล้ว
คบหากับสามีมีลูกกันสองคนคนโตชายห้าขวบลูกชายห้าขวบ
แล้วลูกสาวนี่แหละยี่สิบสี่วันในคลิปนั่นแหละ แรกๆก็รักกันดีนี่เล่าเหมือนคุณย่าเลย
ช่วงหลังเปลี่ยนไปทำร้ายร่างกายเธอเธอบอกเคยหนีกลับสปปลาวไปแล้วครั้งนะ
สามีไปง้อไปตามกลับมาก็มาคบกันใหม่ จนมีลูกคนที่สองนี่แหละนะครับ
ลูกคลอดมาได้สามวันนะฮะ ก็ทำร้ายลูกด้วยวิธีการต่าง
สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับเธออย่างมากนะฮะ
จนทนไม่ไหวแล้วจะพาลูกกลับบ้านที่สปปลาววันนี้แล้วครับ
วันนี้หมายถึงนี่นี่ฮะไอ้วันที่เรานั่งอ่านข่าวให้คุณผู้ชมฟังอยู่เนี่ย ครับ
ตั้งใจแบบนั้นแล้วส่วนนายนัทพลถูกคุมตัวอยู่ที่สพลาศรีสลายยอมรับว่าเสพยาจริงครับ
แล้วก็เคยทะเลาะและทำร้ายร่างกายภรรยาแต่ยังรักนะจะไม่ทำอีกจริงหรือเปล่า
ส่วนคลิปที่ออกมายืนยันว่าเป็นการหยอกลูก
แต่หยอกแรงไปหน่อยไม่เคยทำลูกเจ็บเลยเด็ก มันยังบอกคุณไม่ได้ จ้ะ
เออเดี๋ยวผมพูดแทนเลยเพราะรู้ว่าภรรยาจะขอแยกทาง
เท่านั้นแหละจะกลับไปอยู่บ้านที่สปปลาวสปปลาวน้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลแล้วบอกว่าจะทิ้งกันไปแบบนี้ได้อย่างไรนะฮะ
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดจะนำตัวส่งสารในวันนี้ครับ
มีโฆษณาอะไรนะเมื่อก่อนโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยี่ห้อหนึ่งอะไรนะ
เราจะรู้ว่าสิ่งที่มีคุณค่าต่อเราก็ต่อเมื่อเราเสียมันไปแล้ว